สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการรายงานข้อมูลที่น่าตกใจเลยนะครับ
ปีนี้นั้นเป็นปีที่โลกของเรามีอุณหภูมิไต่ระดับสูงสุด
ในขณะที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
หลายเมืองทั่วทุกมุมโลกก็ร่วมกันจัดหนึ่งกิจกรรมนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยกันลดภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้
กิจกรรมที่ว่านี้นั้นคืออะไรไปติดตามพร้อมๆกันครับ
อย่างที่ได้เห็นในภาพแล้วครับนี่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
จากการร่วมมือกันจากหลายเมืองทั่วทุกมุมโลกนะครับ

กิจกรรมนี้ก็มีสถานที่สำคัญต่างนะครับ
ว่าจะเป็นอาคารเบิร์ตคาลิฟาอาคารที่สูงที่สุดในโลกในนครดูไบ
อาคาร หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทาวเวอร์ ในกรุงไทเป โตเกียวทาวเวอร์
หรือแม้แต่กระทั่งสนามกีฬาโบราณในกรุงโรม
รวมถึงเมืองไทยของเราด้วยก็ต่างร่วมกิจกรรมนี้
ปิดไฟให้โลกพักผ่อนอย่างพร้อมเพรียงครับ
สภาพอากาศในช่วงนี้ประเทศไหนๆในอาเซียนก็บ่นว่าร้อนนะครับ
ล่าสุดรัฐมนตรีการศึกษาของมาเลเซียต้องมีการสั่งประกาศหยุดการเรียนการสอนในบางพื้นที่เป็นระยะเวลาถึงสองวันเลยทีเดียวนะครับ
รวมทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบสอง โรงเรียน ก็เป็นผลพวงมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ
ทำให้อุณหภูมิในบางพื้นที่ของมาเลเซียนั้นไต่ระดับสูงขึ้นไปถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
แต่ประเทศที่ร้อนที่สุดในอาเซียนกลับเป็นเมืองไทยของเรานี่เองแหละครับ
อุณหภูมิในบางจุดบางพื้นที่นั้นทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จึงนำให้ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศครับ
มีทั้งพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงฝนตกหนักในบางแห่ง
ท่ามกลางปัญหาหมอกควันไฟป่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และปัญหาภัยแรงที่ตอนนี้ทวีความรุนแรง
ขยายตัวเป็นวงกว้างในหลายจังหวัดเลยทีเดียว
ทางการมีการสั่งนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน
อบพยพออกจากเกาะทางตอนใต้นะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ส่งผลทำให้มีบ้านเรือนกว่า
หมื่นแปดพัน หลังคาเรือนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ส่วนพื้นที่ชายฝั่งของรัฐนิวอิงแลนด์ของสหรัฐ
อเมริกาครับกลับถูกปกคลุมไปด้วยหิมะซะอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าสู่ฤดู
ใบไม้ผลิวันที่สองครับประชาชนก็เริ่มหาเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมาใส่ปรากฏว่าอีก
สองวันครับหิมะตกมาจึงทำให้หลายคนเนี่ยนะครับรับมือไม่ทันครับโรงเรียนหลายแห่ง
สถานที่ราชการต้องมีการสั่งปิดนะครับมีการยกเลิกเที่ยวบิน
ประชาชนก็ถือโอกาสนี้แหละครับเล่นหิมะส่งท้ายฤดูอีกรอบหนึ่ง
มาดูที่ประเทศจีนกันบ้างนะครับที่นี่ยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของมลพิษทางอากาศทาง
การนั้นยังคงสั่งเตือนภัยมลพิษระดับที่สองนะครับจากทั้งหมดสี่ระดับโดยเฉพาะในกรุงปักกิ่งตอนนี้มีค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ระหว่างสองร้อยหกสิบจนถึงสี่ร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าค่ามาตรฐานความปลอดภัยอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ครับ
ปิดท้ายกันที่วินาทีชีวิตนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
ถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิด ระหว่างที่สองแม่ลูกพากันออกไปเดินบนถนนของรัสเซียครับ
ระหว่างนั้นมีกระแสลมแรงครับพัดหลังคาพังถล่มตกใส่ถนน
หลังจากที่สองแม่ลูกเดินผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีทำให้ทั้งสองคนนั้นรอดตายจากการถูกหลังคาทับ
นี่คือความแปรปวนรวมไปถึงปรากฏการณ์ต่างที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา
ในระยะนี้เองคงเห็นภาพความร่วมมือร่วมใจของประชาชนทั่วทุกมุมโลกนะครับ
ในการบรรเทาเยียวยาโลกของเราที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างวิกฤตเลยทีเดียว
เราในคนไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งแรงใจหนึ่งแรงนะครับที่จะช่วยบรรเทาปัญหาด้วยเช่นกัน
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ